คุณผู้ชมครับได้เวลาในการเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณ

เรื่องของการต่อคิวไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารธนาคารต่าง
บางคนเบื่อมากไปนั่งต่อคิวรอ
รอแล้วรอเล่าเมื่อไหร่จะเรียกเราสักที
แม้จะได้รับบัตรคิวมาแล้วก็ตามนะครับ
แต่คราวนี้มีแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณนะครับ
เพียงแต่เข้าไปกดในแอปพลิเคชันว่าเราต่อคิว

เดินไปเที่ยวเดินไปทำธุระเดินไปซื้อของที่อื่นก่อนได้

อันนี้สะดวกสบายจริงนะครับ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัยฮะ รูปหน้าทรงเหลี่ยมสีขาวดวงตากลมโตแถมมีหนวดแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ของแอปพลิเคชัน คิว คิว แอปที่ช่วยตอบโจทย์คนรอคิวไม่ให้คอยเมื่อยหน้าร้านค่ะ การใช้งานก็ง่ายค่ะเริ่มจากเข้าไปที่หน้าแอปเลือกร้านอาหารที่ต้องการใส่จำนวนที่นั่งกดจองจากนั้นหน้าจอจะปรากฏเลขคิวของคุณ

เพียงแค่นี้เราก็สามารถเดินช็อปตามร้านค้าอื่น
โดยไม่ต้องนั่งรออยู่หน้าร้านเพียงอย่างเดียว

ระบบก็จะส่งสัญญาณเตือนเข้ามายังสมาร์ทโฟนของเราค่ะ
อุ๊ย มีสัญญาณเตือนว่าถึงคิวของเราแล้ว
รีบไปที่ร้านอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ

เวลาเราเราไปหาหมอทีนึง
มีนัดหมอที่โรงพยาบาล
ทั้งวันเนี่ยรักใครไม่ได้เลยครับ
ปัจจุบันมียอดผู้ดาวน์โหลดมากกว่า สามแสน คน
มีสาขาร้านดังในห้างสรรพสินค้าใช้งานมากกว่า สองร้อย ร้าน
ตั้งเป้า สามร้อย ร้านภายในสิ้นปีนี้
พร้อมเตรียมขยายไปยังธนาคาร โรงพยาบาล และร้านอาหารในต่างประเทศ
อย่างมาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์
ส่วนการจ่ายเงินแบบสะดวกรวดเร็วไม่ยุ่งยาก
รุ่นบุกเบิกที่ออกแบบให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุค สี่จุดศูนย์
มีจุดเริ่มต้นจากธุรกิจท่องเที่ยว
ให้บริการด้วยธนาคารเพื่อลดความยุ่งยาก
และการวางเงินค้ำประกันหรือเอกสารในหลายขั้นตอน
เราเป็นบริษัทแรกในเอเชีย

เมื่อก่อนเนี่ยผมต้องรอลูกค้าโอนเงินขึ้นมานะครับ

สามารถที่จะส่งลิงก์ไปให้กับลูกค้า
ลูกค้ากดลิงก์ปุ๊บชำระเงินได้เลย

และลูกค้ารายย่อยร้อยละเก้าสิบห้า

ตั้งเป้าสิ้นปีเติบโตร้อยละร้อย
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน